สัญจรทั่วอาทิตย์ ก็ติดทั่วไทยนะครับ
ติดตามในตลอดข่าวสุด สัปดาห์ สุดสัปดาห์

ตบกระเป๋ารับโชค

เดี๋ยวตีขาหักพอดีเอ้านี่
คุณผู้ชมมาเจอกับเราในวันนี้เร็วหน่อย

ก็เพราะว่านี่เลยเดี๋ยวเขาจะมีการถ่ายทอดสด
ถูกต้องการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เหมือนเดิมบ่ายสองจนถึงสี่โมงเย็น
เราก็เลยมาเจอคุณผู้ชมเร็วหน่อยนะคะ

มาเจอกับเราสองคนแบบนี้แน่นอน
แล้วยิ่งเป็นวันที่พูดง่ายหวยจะออก
วันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติ
แหมคุณนี่ธันวาคมจะไม่ให้ถูกรับปีหมงปีใหม่อะไรกันเลยเหรอ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังแล้วไม่เสียสตังค์แล้วไม่ผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นวันนี้เรารวบรวมเรื่องราวของความหวัง
ที่คุณผู้ชมได้ดูแล้วแล้วก็อาจจะเกิดไอเดียปิ๊งปัง
จะต้องมีความหวังแน่นอนว่าเออหลังจากบ่ายสองเป็นต้นไปแล้ว

ตั้งตาตั้งตารอก่อนพอ หลังสี่โมงอะหงอย

ชีวิตของเรามันต้องมีความหวัง แล้วที่สำคัญเรื่องของเงินทองนี่ ถูก
มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตอยู่แล้วใครบอกว่าเงินนั้นไม่สำคัญใช่
อันนี้ต้องคิดใหม่ เงินทองเป็นของนอกกายนะ
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องมี
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของจิตใจนะ
คาถาที่ใช้เรียกเงินเรียกทองคุณผู้ชมมีไหมบอกกันหน่อยละ
บางคนเนี่ยเขาก็สวดเวลาจะทำมาค้าขายใช่ไหม
เขาก็จะต้องมีคาถาเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์กันไป
หรือว่าอย่างเราอย่างนี้อยากจะร่ำรวย
อยากจะเป็นเศรษฐีทำยังไง
เออก็บอกกันหน่อยเออแบบว่าน้ำมงน้ำโมอะไรแบบนี้
เออมีคาทงคาถาอะไรที่มันจะเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้
คุณผู้ชมไลน์มาบอกเราหน่อยได้ไง
เราจะได้แบบว่าท่องกันก่อนเลย คุณชนะ
คาทงคาถาเนี่ยนะผมเคยไปฟงไปฟังกันมา
เออบางคนบอกว่าต้องเข้าวัดเข้าวารับรองได้เลขดงเลข
มีคนก็มาบอกผมว่าพอได้ฟังพระสวดมาแล้วได้ไอเดียเลย
ไม่เกี่ยวสิอย่าไปงมงายอะไรแบบนี้
เอาล่ะไม่ต้องงมงายกันมากมายแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันบ้างนะคะ
วันแห่งความหวังบอกแล้วเราก็จะต้องไปดูที่
ที่ประชาชนเขาแห่กันไปเพื่อที่จะไปขอโชคขอลาบ

มาทุกงวดเลยอันนี้มาเป็นแบบเจ้าแม่ตะเคียน
สองพี่น้องเลยค่ะ
จะสองเด้งหรือเปล่าไปดูกันดีกว่า

ก็สองงวดไง
ก็ว่ากันไป สองงวดติดกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือมีข่าวเนี่ยแพร่สะพัดไปทั่วเลยว่า
มีต้นตะเคียนที่ให้เลขแม่นแม่นซะยิ่งกว่าแม่นอีกคุณ
อยู่ที่วัดย่าพายนะคะตำบลบวกค้างอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
คราวนี้ก็เลยทำให้บรรดานักเสี่ยงโชค
เขาพากันไปใช้ดวงในโค้งสุดท้ายแบบนี้
มากราบไหว้นำแป้งมาทาถูทาถูที่ต้นตะเคียนนะคะคุณ

หาเลขเด็ดกันคึกคักไปหมดเลยนะคะ

เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะ
มีผู้รับเหมามาขุดบ่อดินลึกสี่สิบเมตร
ไปทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร แล้วปรากฏว่า
เจอไม้ตะเคียนสองต้นนี้ ถูกฝังอยู่คู่กัน
จากนั้นนะคะก็มีผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณมาเข้าฝัน
ทำไมเวลาเจอตะเคียนต้องเข้าฝันนะต้องฝันนะ

เขาฝันว่าให้นำมามอบให้กับที่วัด ครับ
และพอเจ้าอาวาสวัดย่าพายเนี่ย ท่านนั่งสวดมนต์แผ่เมตตา
และนิมิตในฝันก็เลยทำให้ทราบชื่อเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองต้น
ก็คือเจ้าแม่พกาและเจ้าแม่สายสมรซึ่งเป็นพี่น้องกัน
ถูกฝังในดินมาหลายร้อยปีแล้วด้วย
ต่อมาค่ะก็มีคนมาขอเลขเด็ดแล้วก็ถูกกันไปหลายต่อหลายงวด
โด่งดังนี้ก็เลยแพร่กระจายออกไป
ทำให้มีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันมากมายเลย
ชาวบ้านที่มาก็ได้เลขเด็ดกลับบ้านกันไปก็มี

เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านอีกทีนึงก็มีเหมือนกัน
ฟังกันหน่อยดีกว่าว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นอะไรกันบ้าง
นี่สามอยู่นี่ อันนี้สองอันนี้สาม แปด ห้าแปดห้าเนี่ยแปดห้าเนี่ย แปดห้า เออ เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเห็นเลย เห็นแหวนวงใหญ่มาก เห็นอะไรฮะ
เขาให้ดูที่ไม้ตะเคียนเขาสาวงแดงเอาไว้
แต่ได้ยินเสียงเขาพูดเป็นตัวเลขออกมา
เหมือนเหมือนพึ่มพำพึ่มพำอะไร
คือไม่ได้พึ่มพำหรอกผมว่าจริงได้ยินค่อนข้างชัดนะ

อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ

ว่าชาวบ้านที่เขามาขอโชคขอลาบเนี่ย
เขาเห็นยังไงเขาทำยังไงมีวิธีการยังไง
ชาวบ้านก็เลยชี้ให้ดูแบบนี้แหละ
ตอนนี้เราไม่บอกแล้วนะว่าได้ยินอะไรมาบ้าง
เพราะคุณผู้ชมที่ฟังก็จะได้ยินเหมือนกับเราสองคนเหมือนกัน
แล้วก็ต้องย้ำกันว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องแบบนี้เรามีมานำเสนอเยอะ

แล้วก็เรื่องของการส่งข้อความมาวันนี้ ใช่
อย่าลืมนะครับเพราะว่าหลายคนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกัน

ส่วนบางคนบอกว่าเย้ดีใจจังเพิ่งเป็นเพื่อนกัน

ที่ใครหลายคนก็ใช้กัน ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ส่งข้อความมา
เรียกเงินล้านเงินแสนเรียกทรัพย์ของคุณเนี่ยคืออะไร

ไปดูอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัด นี้ สุพรรณ

วัดดัง นะจ๊ะ โอ้ โหแล้วเขาก็ไปส่องหากันเหมือนเดิมแต่ว่าไปส่องอะไรบ้างไปดูกันหน่อยครับ
อืมไป ไหนเนี่ยคุณ อ้าวไป ไป สุพรรณก็ไม่เจอสิจ๊ะโอ้ สรุปแล้วยังไม่ไปสุพรรณ ไปเชียงใหม่ดี กว่า
ไปไหนจ๊ะไปที่เชียงใหม่อ๋อไปอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเก่าเจ้าเดิมคุณผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะครับเราพากันไปที่วัดป่าเดือนะครับ
นี่ที่จังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านเขาพากันมาทำบุญกันที่นี่โอ้ทำบุญอย่างเดียวไม่ได้นะเขาบอกว่าวัดนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของการให้โชคลาภ
โดยเฉพาะบาทน้ำมนต์ฮะ ส่องกันใหญ่เลยทีเดียว ระวังอะไร ไม่ใช่บาดนิ้วบาดมือ โอ้โห ระวังระวัง บาท อ้าว
บาทพระนี่แหละเป็น ขันน้ำมนต์ใหญ่ๆอะน้อง ใบตองแล้วเขาส่องอะไรกันนักหนานะเอ๊ะชาวบ้านเขาเห็นเป็นเลขอะไร อ๋อค่ะ
ผมว่าเราลองไปฟังกันหน่อยไหมเงียบหูฟังกันเลยคุณผู้ชมครับ ไปฟังค่ะ
สองฮะ สี่หกสอง หนึ่งสี่หกสอง เออเนี่ยพอเนี่ย สี่หกสอง หกสี่สอง ห้องไม่พออย่าง เอาชัดเจนไหม ชัดมากเลย
เห็นแบบนี้แล้ว มันขยุกขยุยขยึกขยืออย่างนี้ เสียงดังฟังชัดเลย
ยังตีเป็นตัวเลขได้อันนี้นี่สุดยอดจริงเลยนะ อ้าวแล้วแต่ไงความเชื่อแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
อ้าวไปถามท่านหนึ่งครับที่เขาไปที่วัดแห่งนี้ก็คือคุณวินัทบุญสงฆ์นะครับ
เป็นชาวบ้านที่มาทำบุญที่นี่เป็นประจำเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยถ้าไม่ติดภารกิจการงาน
ก็จะไม่พลาดที่จะมาทำบุญในทุกวันพระคราวนี้ก็มาเหมือนกัน
แล้วก็นำสังขทานมาทำบุญถวายพระนะครับแต่พอส่องลงไปในบาทน้ำมนต์เนี่ย
ก็พบว่าหยดเทียนไขที่ไหลลงไปในบาทออกมาเป็นตัวเลขอย่างที่เห็น อื
เอาเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
รวมไปถึงคนที่เขาไปที่วัดที่นั่นด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าได้เลขมาแล้วแน่นอน
ก็จะเอาไปเสี่ยงชงเสี่ยงโชคยังไงก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมส่งวิธีคาถาเรียกเงินล้านมายาวมากเลย
ดิฉันกำลังท่องไม่ทัน อุ้ย เดี๋ยวให้ทีมงานจดมาให้
แปลว่ามีคาถาเรียกเงินล้านเรียกทรัพย์กันจริงนะเยอะมากเลยนะเอาล่ะ
แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะได้เงินล้านจะได้เงินพันหรือว่าจะผิดหวังชอกช้ำกันไปในงวดนี้
คุณผู้ชมอย่าไปหลงอะไรไปงมงายอะไรมันมาก อย่าไปงมงาย
เอาแค่สนุกสนานกันก็พอ ถูกต้องนะคุณผู้ชมก็ถึงขั้นกับส่งข้อความมาอวยพรขอให้ดิฉันถูกหวยกันเลย
คุณเนี่ยดังใหญ่แล้วเจ้าแม่ ทำไมดิฉันรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบเล่นหวยเหรอคะคุณ
เหรอคะหน้าตาดิฉันบ่งบอกว่ามีตัวเลขขึ้น ยังไง เนี่ยทำเป็นเล่นไป
คุณผู้ชมเนี่ยเขาชอบที่จะมาขอเลขจากเจ้าแม่ใบตอง

บอกว่างวดแรกผ่านไป งวดสองงวดสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ
ชื่อเสียงเจ้าแม่ใบตองเรื่องลือ
ขอบคุณเพลงที่คุณแต่งให้มากเพลงคุณคุ้นตลอดเลย
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงหน้ามีอะไรให้เราตามส่องดูบ้าง
ช่วงหน้าไปตามส่องเลขเด็ดเลยเขาบอกว่าโค้งท้ายนี้ต้องไป
แล้วครั้งนี้เราไปจริงแล้วนะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
นี่แบบนี้ที่เห็นนี่แล้วสุดท้ายได้เลขมาหรือไม่ติดตามนะ
ใช่แล้วค่ะจากนั้นเดี๋ยวพาไปเที่ยวกับอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว
ไปสัมผัสความเขียวขจีของทุ่งนาแบบนี้
พร้อมกับกราบไหว้พระพุทธรูปที่สร้างจากหินยักษ์ด้วย
ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ